ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด ค่ะ โอ้กลับมาค่ะ
เมื่อวานนี้ทุกคนพูดถึงเรื่องค่าไฟ โอ้โหเป็นประเด็น มากมาย
เป็นประเด็นของประเทศไทยเลยจริงจริงนะฮะ มีการพูดว่าโอ้โห ใช่ค่ะ
มันแพงกว่านี้ ยี่สิบเอ็ดเมษา ต้องลุ้นกันว่าเขาจะมีการเคาะ
เรื่องของการลดค่าไฟงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม
ได้หรือเปล่าให้เหลืออยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยนะคะ
ต้องบอกว่าเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
กำกับกิจการพลังงานกกพค่ะท่านก็เป็นในฐานะโฆษกของกกพ.
ก็มีการบอกว่าจะมีการประชุมเรื่องของค่าเอฟทีเนี่ยแหละค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้พิจารณาเรื่องของการปรับค่า เอฟ ที
งวดใหม่สำหรับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปีหกหก
ตามที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผเสนอที่จะขอรับภาระยึดหนี้ค่ะ
หนี้การชำระค่าไฟฟ้าที่รับภาระแทนประชาชนไปก่อนจาก สอง ปี
เป็นสองปีสี่เดือนก็จะทำให้ค่าไฟเฉลี่ยสำหรับเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมเนี่ย
มันลดลงจาก สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยเป็น สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย

นิดนึงก็ยังดีนะพี่เอาเถอะตอนนี้คือ

คือจริงเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย

งวดที่กันยาถึงธันวาเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาสภาพคล่องไม่สามารถที่จะยึดหนี้ได้อีกไง

คือถ้าสมมุติทำช่วงเนี้ยช่วงที่ต่อหลังจากนั้นไปเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันต่อ แต่ช่วงนี้มัน

เอลนีโยคราวนี้อยู่สามปีครึ่งนะ

ว่าแล้วแต่ละปีมันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสทุกจุด
คือหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็นระบบเนี่ยประชาชนก็อาจจะต้องคืนหนี้แก่กฟผ.

ก็นี่ไงคะพี่โดยหนี้วงเงินเต็มนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท

แล้วก็มีการคืนหนี้ในงวดของมกราถึงเมษายนไปแล้วนะคะวงเงินประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
เอาง่ายไม่มีการพูดถึงเมษายนถูกต้องไหมฮะ
เมษายน เราเจอกันแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกงวดหนึ่งคือบินบินรอบต่อไปเป็นอะไรหมีภู พฤษภาแล้วนู่น

ขึ้นมาเท่านึงอะแม่ บ้านหนูอยู่ สามคนพันกว่าบาทใช่ป่ะเดือนนี้ก็สองพันกว่าบาท สองพัน
กว่าบาทขึ้นมาเท่านึง บ้านแม่หนูโดนเท่าไหร่ อืมทุกคนโดนหมดเลยเท่านี้
ก็จากที่แปดร้อยกว่าบาทก็ขึ้นมาเป็นพันห้าพันหกไหม เท่าตัวหนึ่ง ก็เท่าตัวหนึ่งหมดเลย
โดมล่ะโดมอยู่ไหน โดมไม่อยู่ ตากล้องตากล้องก็โดนกันหมดใช่ไหม พี่โดมไม่ อยู่วันนี้
คนละเท่าตัวหนึ่งสองเท่าตัวทุกคนโดนหมด มันก็โดนหมดเหรอแม่
ทุกคนอย่าไปบ่นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าบ่น ก็โดนหันไปตรงไหนบ่นให้ใครฟังล่ะ
เนี่ยต้องรอ เลยอะ คือรอบเดือนมกราถึงเดือนเมษายนที่เราเจอเจอกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็โดนกันหมด ทุกคน
ถ้าเป็นค่าไฟเฉลี่ยที่เก็บกับประชาชนจะคิดอยู่ที่อัตรา สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
ที่บอกไปเนี่ยคืออันนี้ขนาดสี่บาทเจ็ดสิบสองมันเขยิบขึ้นมาแบบว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะพี่
ยังเท่านี้เลยอะ แต่มันก็บอกว่าวันนี้ค่าไฟฟ้าผันแปรก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องดูว่า
เขาบอกว่าบางทีคนจะงงว่าถ้าใช้ไฟเยอะก็จะเสียเงินเยอะ
มันก็บอกอ้าว แล้วถ้าเกิดบ้านฉันไม่ค่อยได้ใช้ล่ะแต่คนส่วนใหญ่ใช้ล่ะ
นี่ไงคือ หา เหตุผล ใช่ทุกคนพยายามหาหมดว่าแต่เขาก็พยายามหาเหตุผลว่า ทำไมมันแพงเออ
มันเกิดขึ้นเพราะ เหตุผลอะไรทำไมมันถึงแพงเขาบอกหกเมษายนที่ผ่านมา
เนื่องจากอุณหภูมิประเทศไทยร้อนรุนแรง
แต่มันเราไม่ได้จ่ายค่าไฟวันเดียวนะลูก
เขานับสามสิบวันเนาะบินนึงอะ นี่ไง
เขาบอกว่า มันก็จะต้องไปดูเรื่องของการแนะนำประชาชนนะคะ
เรื่องของการประหยัดพลังงานโดยใช้หลักสี่ป
เมื่อวานบอกไปแล้วไงลูกบอกไปแล้วทำได้ไหมล่ะ
นี่ ใช้คำว่าปฏิบัติการปิดปรับปลดเปลี่ยน
เลี่ยงการใช้เครื่องไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นในช่วงสองเวลา

บ่ายโมงถึงบ่ายสาม หนึ่งรอบ
กับอีกรอบนึงคือหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
หลีกเลี่ยงปิดปรับปลดเปลี่ยน
ทุ่มถึงสามทุ่มคนอยู่บ้านดูละครเลยแหละ

บ่ายโมง สามโมงอยู่ออฟฟิศอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหม

คือยังไงแบบหมายว่าให้เราหยุดหยุดการใช้ไฟสักสองสามชั่วโมงนี่เหรอแม่
เลี่ยงการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น

แต่คือไม่จำเป็นนะครับก็
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใช้อยู่แล้วแม่คนแพงเนอะคนก็
ค่าไฟแพงวันนี้เมื่อวานที่พูดถึงโซลาเซลล์อะ

เฮ้ยโซลาเซลอาจจะไม่ตอบโจทย์พวกคุณก็ได้นะ
วันนี้โซล่าเซลล์อาจจะตอบโจทย์เฉพาะคนบริษัทใหญ่

อย่างเช่นเปิดแอร์หรืออะไรอย่างนี้ช่วงกลางวันเยอะเนี่ย

แต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยโซลาเซลตอบโจทย์จริงหรือเปล่า
มันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างจริง
แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟเพิ่มขึ้นนะคะ
ก็คือมาจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่เป็นสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย
ก็มีค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้าระบบขนส่งระบบจำหน่ายต่าง
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาของก๊าซธรรมชาติเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ
แล้วก็สงครามรัสเซียกับยูเครนก็เลยทำให้
น้องไม่ต้องไปหาคำตอบว่าทำไมค่าไฟแพง
เพราะทุกวันนี้เราฟังคำตอบทุกวันคุณรู้ตัวไหม
ทุกคนออกมาบอกหมดว่าทำไมค่าไฟแพงทุกพักการเมืองบอกโอ้ถ้าผมเป็นรัฐบาล
ผมจะตัดตรงนู้นตัดตรงนี้ประชาชนก็นั่งฟังกันอ้าว
ไหมลดค่าคลองชีพลดค่านะเนี่ยดูสิ
นี่ดูนโยบายพลังงานค่าไฟแพงของแต่ละพักการเมืองก่อนนะฮะ ทำอะไรบ้าง
เราไปที่พักเพื่อไทยก่อน
เขาบอกว่าลดราคาพลังงานแก้ปัญหาพื้นที่ซับซ้อนทรัพยากรในทะเล
หนุนโซล่าลดค่าไฟ
คำถามกลับไปว่าไอโซล่าเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับประชาชนทุกคนจริงไหม

หรือแม้กระทั่งของภูมิใจไทยเนี่ย

ก็ไม่รู้ลดค่าไฟสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่อนเดือนละ หนึ่งร้อยบาทอันนี้ลด
จักรยานไฟฟ้าที่ตอนนี้เขาใช้กันใช่ไหม

ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าทบทวนโครงสร้างราคาและภาษี
ด้วยต้นทุนจริงต้นทุนจริง
เดือนนี้ประชาชนถ่ายภาษีรถก่อนสักเดือนได้ไหม

ขณะเดียวกันไปดูพลังประชารัฐครับ
ค่าไฟครัวเรือน หน่วยละ สองจุดห้า บาท
เอาง่ายบินค่าไฟคุณเท่าไหร่เหลือครึ่งเดียว
เพราะว่ามันประมาณสี่ สี่กว่าสี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ดสี่จุดแปดเกือบครึ่งอะ

ของหนูเท่าไหร่นะลูกแปดร้อยมาก่อน
หนูแปดร้อยคือแปดร้อยห้าก็เหลือ
ถ้าสมมุติเขาลดเหลือสองจุดห้าก็เหลือกลับไปสัก

ต้องเลือกพลังประชารัฐก็จะได้แบบหน่วยละสองจุดห้าบาท
แล้วก็จะมีโซล่าประชารัฐ

ก็ไม่รู้เขาเอานี่คือนโยบายของเขา
แล้วบางอันที่เขียนไว้ตั้งหลายปีค่าลงค่าแรงอะแม่
ก็ไม่รู้อ้าวไปดูของพักเก้าไกร
พักก้าวไกรเนี่ยลดค่าไฟเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยทันที
ไปต่อกันอีกติดหลังคาโซลาเซล

อย่างนี้แต่ไปขายกับใคร โอเค

เพราะเราก็ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้อะไร
เพราะกลางคืน ถูกแต่ตอนนี้ใครมันมันขายได้จริงเหรอ ก็เก็บมาขายไง
ขายกับใครใช่ไหม ใครรับซื้อล่ะ ใครรับซื้อเลยแม่ แต่ถ้าสมมุติ
มันแปลงอย่างนี้มันแปลงว่าอ้าวเราสามารถผลิต
โซลาเซลล์แล้วเราก็ขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้ น่าสน ค่ะ
ผลิตเป็นพลังงาน ไฟฟ้า เพราะว่าเราก็ จะเอาไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมาเป็นค่าใช้จ่าย
ตอนเราเปิดแอร์เย็นฉ่ำกลางคืนถูกต้องไหม
อันนี้เลิศ อืม ถูกไหมหรือแบบโอเคตู้เย็นเราไม่ได้ดึงออกนี่
ตู้เย็นเราต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโซล่าเซลอาจจะไปจ่ายแค่ตู้เย็นหรือเปล่า
ยิ่งแก้ห่วงจุ้ยเยอะยิ่งหมดค่าไฟเยอะ
ต้องมีน้ำตกมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะพี่
พญานาคตอนนี้หยุดพ่นน้ำมาสุดฤทธิ์

ไปดูชาติพัฒนากล้า หน่อย ชาติพัฒนากล้าเขาบอกว่ารื้อโครงสร้างพลังงาน
ปรับสมดุลผลิตไฟฟ้าเปิดแข่งขันอย่างโปร่งใส หมายถึงอะไร
ช่วงนี้มันไม่โปร่งใสเหรอถึงไปเปิดแข่งขันอย่างโปร่งใสอะ
เขาก็บอกอย่างนี้ว่าปรับก็คือจะมีอะก็ต้องมีการประมูลกันว่า
บริษัทเอกชนไหนจะให้ถูกสุดถูกต้องไหมเพื่อความโปร่งใส
เขาว่าอย่างนั้นถ้าเขาได้เป็นแก่นำรัฐบาล ขณะเดียวกัน
รวมไทยสร้างชาติ เลิกสัญญาธาตุนั่น แก้ ค่ะ มีสัญญา
ค่าไฟแพงค่าไฟต้องไม่เกินสามบาทห้าสิบ อื้อหือ
อะเขียนเขียนมาเนี่ยทำไม่ได้แล้วใครรับผิดชอบแม่อะ
ถามคำเดียว ก็คนเขาก็ถามว่าเอาตอนนี้ก็เป็นนายกคนเดิมอยู่นี่
ทำไมไม่ได้ ก็ยังไม่ได้พรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่เป็นรัฐบาลไง
ยังไม่ได้เป็นแก่นำไง ถ้าสมมุติวันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นแกนนำแล้ว
ค่าไฟจะเหลือสามบาทห้าสิบ อ่า ว่ากันไปอันนี้ก็คือพรรคการเมืองต่าง
ถูกต้องไหมน้อง ครับผม คือจริงจริงนี่ถ้าสมมุติว่านับกันไปช่วงที่ผ่านมาของเราเนี่ย
ก็มีเงินช่วยเหลือจากรัฐก็คือลดให้ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
เนี่ยมีมีมีรถให้อยู่ไงช่วงเนี้ย หรือมีใครสามารถทำแบบ ลดความร้อนแสงอาทิตย์มีไหม
มีไหม โอ้ ทำได้ไหมแม่ เพราะมันอยู่ที่ภาวะโลกร้อนรวมกันความร้อนมาหลายอย่างเลย
ก็ดีนะเกษตรกรแต่อย่าลืมว่าศึกษากันสักหน่อยว่าเราเข้าสู่เอลนีโยเต็มรูปแบบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอแรงอีก เดี๋ยวเราเจอแรงกันอย่างหนักอีก
แต่ขณะเดียวกันพรุ่งนี้บางนาภูเก็ตแหลมชะบัง ดัชนีความร้อนคือความรู้สึก
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อุณหภูมิที่เราไปวัดกันนะฮะ พรุ่งนี้ดัชนีความร้อนเนี่ยพุ่งถึงห้าสิบสี่องศา
เพราะฉะนั้นอะไรจะได้ยินคำว่าฮิสโตรกดัชนีความร้อนสูงสุดเนี่ย
วันนี้ก่อนดีกว่า ภาคเหนือของเราเนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์คาดว่าดัชนีความร้อน สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
เมื่อ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเนี่ยมันคืออยู่ในระดับอันตรายแล้วภาคอีสานไปอยู่ที่โกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามคาดหมายดัชนีความร้อนเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
อยู่ในระดับอันตรายกรุงเทพบางนา ดัชนีความร้อนสี่สิบแปดองศาเซลเซียส
อยู่ในระดับอันตรายฮะภาคตะวันออกตอนนี้ไปอยู่สูงสุดอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ที่ไหน โอ้ ชนบุรี สี่สิบเก้าจุดแปดลูก อื้อหือ
สี่สิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายภูเก็ต
สี่สิบเจ็ดจุดหกฮะ อยู่ในระดับอันตรายภาคเหนือเนี่ย
เขาบอกเพชรบูรณ์เนี่ยนะส่วนพรุ่งนี้ดัชนีความร้อน
ที่วันนี้สูงแล้วคุณดูของพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้จะร้อนกว่าวันนี้ค่ะ อย่างเช่นเพชรบูรณ์เนี่ยโอ้โหนี่ร้อน
น่าจะไปที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ความรู้สึกนะไม่ใช่วัดจริงนะ
อีสานเนี่ยมหาสารคามที่โกสุมพิสัยเนี่ยจะสี่สิบสี่จุดห้า
บางนา ห้าสิบสี่จุดศูนย์ แหลมชะบังชนบุรี
ห้าสิบสี่จุดศูนย์ภูเก็ตพรุ่งนี้ห้าสิบสี่นะฮะ
อยู่ในที่ร่มดื่มน้ำหลีกเลี่ยงกิจกรรมการแจ้ง
เพราะระวังเรื่องของฮิสโตรกจริงๆตอนนี้ อืม จริง
แล้วก็มีคนเป็นฮิสโตรกเสียชีวิตไปเยอะแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ บางทีก็วูบไปเลยไม่ทัน
สิบแปดได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ สวัสดี โอเค มา
อภัยด้วยนะครับขึ้นมาช้า ได้ในระหว่างที่ก่อนพี่จะเข้ามา
ก่อสร้างของโรงพยาบาลจุฬาถล่มลงมาก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายด้วยกันนะคะ
คือจริงวันนี้นายกก็คือเขากำลังจะมีการแบบไปลงพื้นที่หาเสียงที่สวนลุม
ถึงหนึ่งชั่วโมงก็เกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเย็นเนี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าไปหรือยังอะนะคะบอกว่า นายกจะลงพื้นที่
แล้วก็คุณธนกรก็จะไปตรวจสอบด้วยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นเนี่ยค่ะ
เพราะตอนนี้ค่อนข้างจะชุลมุนกันพอสมควรนะฮะ อืม อืม
บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการไปติดตามสถานการณ์หน่อยเขาบอกว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
ก็อยู่ในอาการตกใจก็บอกว่าขณะที่กำลังเดินผ่านจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงดังแล้วก็เห็นชิ้นส่วนก่อสร้างร่วงลงมา
จึงได้ดึงเพื่อนที่มาด้วยกันให้หลบโดยตนเองได้รับบาดเจ็บที่เข่าสองข้าง
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมีบาดแผลบริเวณที่ใต้ข้อศอก
ตำรวจสนประชุมวันก็มีการปิด บริเวณโดยรอบไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เข้าไปยังบริเวณที่เกิดเหตุนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลจุฬาก็เข้ามาตรวจสอบด้วย
เช่นกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะตอนนี้ เนี่ยค่ะ อืม นี่นะฮะเหตุการณ์สดๆเลย
ครับ ครับ โอเคไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นข่าวสะเทือนขวัญเมื่อวานนี้
จีจี้ใช่ไหม นะครับกรณีของน้องจีจี้นะครับก็ไปถูกแฟนหนุ่มก็คืออีคิวเนี่ยนะครับ
ใช้วุฒิปืนเนี่ยยิงเสียชีวิตนะครับแล้วยิงสองนัดด้วยนะฮะ
คือเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับประมาณสักช่วงเย็นเย็นเนี่ย
ก็จะมีข่าวออกมานะครับว่ามีเน็ตไอดอลชื่อดังเนี่ย
ไปถูกลูกของนายทหารท่านหนึ่งเนี่ยใช้อาวุธปืนเนี่ยยิง
ตอนแรกยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นใคร จนกระทั่งประมาณสักช่วงหกโมงเย็นถึงถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ
ทางฝั่งของสังคมก็เริ่มจะรู้นะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คือจีจี้นะครับ
ประกอบกับทางในมุมของผู้จัดการของจีจี้เองก็ได้ใช้ เพจ เฟซบุ๊ก ของน้องเองเนี่ยนะครับ
ออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่าจีจี้จี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เรียกว่าหลายคนเนี่ย
ตกใจนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเพจเรื่องของจี้จี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องมาโดยตลอด
น้องได้รับความรักทุกคนมาอย่างดีนะฮะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ขอบคุณทุกคนแทนน้องนะครับ
ผู้จัดการของน้องจีจี้ เนี่ยนะครับ คือเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมด อืม
เริ่มจากการที่แม่ของน้องจีจี้เนี่ยนะครับตามหาน้องจีจี้เพราะว่าน้องจีจี้เนี่ย
จริงจริงแล้วมีนัดนะฮะในการที่จะต้องไปถ่ายงานปรากฏว่าตัวน้องเองเนี่ย
หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วทางที่น้องต้องไปทำงานเนี่ย
ก็บอกว่าจีจี้ไม่ได้ทำงานหลังจากนั้นเนี่ยตัวแม่เองเนี่ย
ก็เลยชวนเพื่อนสนิทนะครับบอกว่าไปดูกันที่คอนโดที่จีจี้นั้นเช่าเอาไว้
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่นะครับพอเข้าไปก็ปรากฏว่าแอร์เนี่ยเปิดอยู่
แล้วก็ไปพบร่างของทั้งสองคนนะครับก็คือจีจี้แล้วก็ตัวฝั่งของ
แฟนหนุ่มของจีจี้ หลังจากนั้นทางคุณแม่ของน้องจีจี้ก็โทรหาทางคุณพ่อของน้องนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยก็คือแยกทางกันแล้วนะครับทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยก็รีบมาที่คอนโดแห่งนี้นะครับพอมาถึงเสร็จก็ปรากฏว่าไม่ได้เห็นร่างของลูกนะฮะ
เพราะว่าทางฝั่งของเอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการอ่า
เอาตัวน้องเนี่ยเอาร่างของน้องเนี่ยเข้าไปถึงแล้ว
ก็เห็นได้แค่หน้านะครับแล้วก็ร่องรอยบาดแผล
คือคุณพ่อบอกโหแบบวินาทีสุดท้ายก็ ไม่ได้เห็นลูกอะ ไม่ได้เห็น
เห็นแค่ใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อในมุมกลับกันนะครับ
ก็คือชายหนุ่มที่ชื่ออีคคิวนะครับทางฝั่งของครอบครัวเองเนี่ย
ก็ได้รับการแจ้งมาจากทางฝั่งของ เอ่อ ที่ศูนย์เขาเรียกนะ
กอง ที่น้องที่น้องที่น้องฝึกอยู่อะ นะฮะ ค่ะ
ว่าบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้เข้าไม่ได้กลับเข้าไปที่ค่าย
ก็ตามหาตัว อ่าตามหาตัวไม่เจอนะครับก็เลยอ่าคุณพ่อพ่อของน้อง
ก็เลยมีการไปติดตามหาทางสัญญาณโทรศัพท์ว่าอยู่ที่ไหน
จนกระทั่งไปรู้จุดว่าอยู่ที่นี่นะฮะก็เลยตามไปหาที่นี่
เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องราวของเหตุการณ์เนี่ย
ทางฝั่งของน้องอ่าคุณพ่อของน้องจีจี้เนี่ยก็ได้มีการออกมาให้ข่าวกับทางสื่อนะฮะ
บอกว่าตัวจีจี้เองเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคบหากับอีคิวนี่แหละ
นะฮะคบหากันมาสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นเลิกลากันไปตัวพ่อเองเนี่ย
ก็ไม่เคยไม่เคยเจอฝั่งอีคิวนะก็ได้รับฟังจากทางฝั่งน้องมาให้เล่าให้ฟังนะฮะ
แล้วก็ตัวของน้องสาวของจีจี้น้องแท้ๆเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวน้องเองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจากแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยหลายครั้งแล้ว อืม
แล้วจีจี้เนี่ยก็เลิกราไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
ตัวน้องสาวของจีจี้เองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะฮะบอกพี่สาวเนี่ย
เคยมาพูดหรือปรับทุกข์บ่อยๆว่าถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
บอกไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นก็คือเลิกลากันไปแล้วพอหลังจากนั้นทางฝั่งอีคิวเนี่ย
ก็มาตามง้อก็กลับมาคืนดีกันอีก นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ย
เพิ่งจะไปเที่ยวงานที่พัทยามาด้วยกัน อืมแล้วก็หลังกลับมาเนี่ย อืม
ก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นนะฮะ เนี่ยครับ ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของปืน นะฮะว่าทำไมทางฝั่งของอิคคิวเนี่ย ค่ะ
ซึ่งมีอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นรู้สึกจะเกิดปีสองพันห้า นะฮะ
อายุสิบแปดปีแล้วปรากฏไปพกปืนได้ยังไงนะมีสิทธิ์อะไรไปพกปืน
คือเรื่องนี้คุณพ่อสงสัยมากก็เลยถามตำรวจ
ตำรวจก็บอกว่าปืนเนี่ยนะฮะตัวปืนเองเนี่ยมันมีใบอนุญาต
แต่ว่าตัวใบพกเนี่ยไม่มีทะเบียนปืนเนี่ยมี
แล้วเจ้าของเนี่ยตอนแรกตำรวจไม่บอกแต่ตอนหลังเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของทางตำรวจเองก็ได้มีการออกมาชี้แจง
บอกว่าจริงแล้วปืนกระบอกเนี้ยคือเป็นของคุณพ่อของ
น้องของน้องอีคิวนี่แหละ อืมแล้วก็เหมือนกับ อีคิวออกมา
พกซึ่งอันนี้ตำรวจก็บอกว่าต้องลองไปตรวจสอบดู
ก่อนว่าคือให้มาให้มาพกหรือหยิบไปใช้ อืมอันนี้ อืม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าความผิด
จะมีด้วยหรือเปล่า อะเนี่ยฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงทางคุณพ่อคุณ

คือตัวแม่กับทางแม่คิวก็คุยกันตลอดเรื่องไม่อยากให้
ลูกกลับมาคบกันเราคุยกันตลอดค่ะตัวลูกอะเป็น
เด็กที่ดื้อทั้งสองคนเลยเขาก็เขาก็พยายามจะ
คบกันให้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะคือตัวน้องคิวเขา
เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงแล้วเขาเป็นคนชอบยิงปืนนะ
คือในในความที่เขาเป็นคนชอบยิงปืนเขาไปฝึกยิง
ปืนบ่อยๆอะค่ะเราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดเขาแบบพก
ปืนมาแล้วแบบมาทะเลาะกันในห้องแล้วจะแบบอยู่กัน
สองคนโดยที่ไม่มีคนห้ามอย่างเงี้ยเราก็เคย
เตือนลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกก็บอกว่าโอ๊ยไม่มี
หรอกอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวของเราไม่ได้โกรธ
เกลียดอะไรกันมาเลยแค่ลูกคบกันแล้วมันไม่โอเค
ซึ่งตอนนั้นเรารู้ว่าเลิกแล้วโอเคเรายินดีเราเรา
โอเคมากที่ลูกหลุดพ้นแล้วเพราะโดนซ้อมอะไรอย่างเงี้
พยายามเตือนแล้วก็คุยเรื่องว่าเขามีปืนนะสักวันอะ
มันต้องมีโอกาสตายไม่ตายเราไม่รู้แต่ว่าคนเล่นปืน
หรือคนอารมณ์อย่างเงี้ย มันน่ากลัว นั่นซึ่ง
อิ๊กคิวเนี่ยนะครับก็คือชื่อจริงคือภูมิพัฒน์ ชัย
วนิชยา นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่า เอ่อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ตก
ใจนะฮะว่าทำไมจีจี้เนี่ย ถึงถูกกระทำขนาดนี้แล้ว
เรียนก็ดีแบบว่ากำลังแบบกำลังทำงานกำลังแบบรุ่ง
อืมคือคุณพ่อคุณแม่ของจีจี้เองเนี่ยก็ไปรับศพนะฮะ
ที่โรงพยาบาลรามา ที่ จริงๆแล้ว ที่โรงพยาบาลรามาเองเนี่ย ทางฝั่งของ อีคิวเองเนี่ยร่างก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ศพก็อยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าทางพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้ไปรับ นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ได้มีการนำโลงเนี่ยไปแล้วก็นำเอาอีคิวเนี่ยออกมา
คือพ่อแม่ไม่ไปเอง ใช่ไม่ได้ไปเอง เนี่ยก็เป็นเป็นประเด็นที่แบบ คือฟังแล้วมันหดหู่อะ เนอะมันจะต้องทำยังไงอะ
คือคือคือตัวเราเองก็มีลูกสาวอย่างเงี้ยพี่มีลูกสาว พี่รู้สึกว่าลูกพี่โตขึ้นมา พี่จะสอนลูกยังไง จะบอกลูกยังไงดีว่า
ลูกสาวเราแล้วเราบอกว่าแล้วเราบอกว่าเอออย่าไปคบอีกนะ
จะไปเจอผู้ชายแบบไหน ก็ได้แต่สอนเขาอย่างเดียวถูกไหม
พี่น่าจะสอนแต่สุดท้ายก็อยู่ที่เขาต้องเป็นคนเลือกอีกอะ
ก็นั่นน่ะอันนี้คือทั้งทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงเลยนะ อืม
ทวิตเตอร์จนแบบข้ามวันข้ามคืนเลย นะตอนนี้ก็เชื่อว่าถ้าเปิดเข้าไปดูเนี่ย อืม
ก็น่าจะ น่าจะติดเทรนด์อยู่ นะครับ เต็มไปหมดเลย ใช่ ก็ตามดูกันตลอด
อันนั้นสะเทือนขวัญอันนี้ก็สะเทือนเหมือนกันค่ะ คือ ผู้จัดการธนาคารถูกแบบว่าผู้จัดการ ธนาคารใช่ไหม
เรียกว่าฆ่าอำพรางศพแล้วก็ไปฝังเอาไว้อยู่ที่หลังบ้านตัวเองเนี่ยนะคะก็มีการจับได้แล้วก็คือเป็นลูกจ้างเนี่ยแหละค่ะ
ถูกฆ่าอำพรางฝังดินภายในบ้านพักของเขาที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาค่ะภายในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นบริเวณหลังบ้าน
มีหลุมขนาดใหญ่แล้วก็มีดินกลบอยู่เข้าไปก็คือพบศพผู้เสียชีวิตถูกฝังดินนะคะ
สภาพศพคือ นอนหงายไม่ได้สวมเสื้อผ้าลักษณะก็คือมีเสื้อยืดสีดำเนี่ยวางอยู่ที่หน้าอก
แล้วก็พบอาวุธมีดบางตอนเลอะคราบเลือดแล้วก็เชือกค่ะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็พบร่องรอยของการต่อสู้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ทีมข่าวก็ไปสอบถามนางสาวปียกรอันนี้ก็เป็นหลานของผู้เสียชีวิตเขาก็เล่าอะค่ะ
บอกว่าเมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาของวันที่สิบแปดเนี่ย ตัวเขาเองและลูกสาวของผู้เสียชีวิตเข้าไปหาที่บ้าน
พอไปถึงเขาพบกับคนที่คาดว่านะคะน่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยกำลังเดินออกมาจากประตูหน้าบ้านพอดี
ก็เลยสอบถามเข้าไปบอกว่าลุงอยู่บ้านหรือเปล่าแต่คนร้ายเนี่ยกลับบอกว่าลุงเนี่ยไปบ้านญาติที่ศรีลม
หลังจากนั้นคนร้ายก็เดินกลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับสะพายกระเป๋าออกมาหนึ่งใบค่ะแล้วก็หยิบกุญแจมาล็อกประตู ทั้งหมดเลย
จากนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็เลยถามคนร้ายว่าจะไปไหนก็ไม่ได้รับคำตอบอะไร ตัวเขาบอกว่าสังเกตเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเขาสะพายกระเป๋าไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้กล้าเข้าไปห้าม หลังจากที่คนร้ายไปแล้วตัวเขาเองก็ให้ก่อสร้างที่อยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ย
ช่วยตัดกุญแจที่ล็อกบ้านนะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะทั้งตัวหลานเองแล้วก็ลูกสาวของลุงเนี่ย
เดินเข้าไปในบ้านก็คือเป็นบ้านสองชั้นไม่พบลุงค่ะ ก็เลยเดินไปยังบริเวณหลังบ้าน
ไปพบมีดแล้วก็เชือกที่เลอะคราบเลือดอยู่แล้วก็เห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีกองดินค่ะ
มีเลือดติดอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยเดินเข้าไปดูก็พบว่าลุงเนี่ยค่ะถูกฝังอยู่
มีการโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะคะ ซึ่งตัวแบบ ฮะคือ
คือจริงแล้วอะคืออย่างนี้ไอ้ตัวคนร้ายเองเนี่ยนะครับคือชื่อไอ้ตานคนนี้
คือก่อนหน้านี้มันเป็นบุคคลที่เรียกว่าไม่มีสัมมาชีพอะไร
จนกระทั่งฝั่งของทางผู้ตายเองเนี่ยเขาไปเจอ

คือเขาไม่ได้ให้ดูแลเหมือนกับให้มาช่วยกับ
เหมือนโบกวางปูนทำงานบ้านเหมือนแบบว่าก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
ซ่อมแซมในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านพัก
ซึ่งจริงแล้วบ้านพักเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสองหลังติดกันแบบเนี้ย
ก็คือบ้านของตัวที่เจ้าของเขาอยู่เองผู้ตายอยู่เอง
แล้วก็จะเป็นบ้านไม้อีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน

คือตัวลูกสาวเนี่ยกับพี่สาวกับพี่สาวกับหลานหลานสาวของทางผู้ตายเนี่ยเขาไปเยี่ยม
ไปหาพ่อเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเขายังคุยกับพ่ออยู่
ปรากฏเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าติดต่อพ่อไม่ได้แล้ว
แล้วป้าป้าของน้องเนี่ยก็บอกว่าติดต่อพ่อไม่ได้เหมือนกัน
ไปดูพ่อเขาหน่อยสิลูกเผื่อเขาเป็นลงเป็นลมอะไรไป

พอไปถึงเนี่ยเขาไปวันอังคาร อ่าไปไม่เจอใครตอนแรก
ปรากฏว่ามีไอ้ชายคนนี้ไอ้ตานเนี่ยเมื่อกี้ที่รถเมย์บอกเนี่ย
มันเดินออกมาแต่มันยังไม่ได้ออกมานอกบ้านนะ
มันอยู่ในบ้านแล้วบ้านเนี่ยล็อกไว้
ล็อกไว้คือผู้หญิงเขาก็จะเข้าไปไม่ได้ลูกจะเข้าไม่ได้

เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตานก็บอกว่า
พ่อไม่อยู่แล้วพ่อไปบ้านญาตินู่นที่ศรีลม

ไอ้นั่นไม่ใช่บ้านญาติแต่นั่นมันที่ทำงาน
บอกคุณเป็นใครมาอยู่ในบ้านพ่อฉันได้ยังไง
ปรากฏว่าเนี่ยพ่อบอกให้มาดูแลบ้านเป็นพ่อบ้าน

พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไขกุญแจแล้วเดินออกมาข้างนอก

คือลูกสาวกับทางทางพี่สาวเขาก็เข้าไปไม่ได้

ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปเจอที่โรงพักกันแล้วกัน
หลังจากนั้นในตานเนี่ยก็เดินออกจากซอยไป

แล้วบอกก่อนตอนที่เดินพูดมาพูดไม่ได้แล้ว

ปรากฏว่าไอ้ตานเองเนี่ยไปเรียกแท็กซี่คันหนึ่ง

ปรากฏว่าไอ้ตานเนี่ยบอกให้จอดที่แจ้งวัฒนะ
แล้วก็ลงที่หน้ามราชพัฒน์
พอเสร็จแล้วมันก็เดินเตะไปเนี่ย

กลายเป็นว่าทางฝั่งของลูกสาวเขาเนี่ย
พอเข้าไปในบ้านอย่างที่รถเมย์บอกเนี่ยพอหาไม่เจอ

ซึ่งพ่อเขาปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่

แล้วที่ว่าเอาช่างมาตัดกุญแจเนี่ยก็ไม่ใช่นะ

แล้วก็ปีนรั้วข้ามไปบ้านข้างอีก

แล้วก็ไปเดินสำรวจจนกระทั่งไปเจอเนินดิน
ซึ่งเนินดินเนี่ยก็จะมีมะม่วงเนี่ยตั้งอยู่ลูกหนึ่ง

ลักษณะเหมือนแบบเส้นไหว้สะกดวิญญาณไว้

ก็คือไอ้ตานเนี่ยตะโกนอารวาสอยู่หน้าบ้าน

เทพโพเรื่อง

เดือดร้อน รัฐการเข้ม
ไม ห้ามรังเกียจกัน ความรังเกียจคือความดูถูกไง ถ้าไม่ได้

มีปัญหาเหี้ยอะไรไม่รู้อะเออ
เพราะไอ้สัตว์หน้าอ่อนฆ่ากูไม่ได้ไงแล้วไป ใครเสิร์ช
ก็เหมือนกับ ใช่คือคนคนที่ชื่อในตานเนี่ย
เขาเป็นคนที่มีพฤติกรรมคือชอบกินเหล้าแล้วก็คือเมา
แล้วก็ชอบอารวาสอะค่ะคือจริงจริงเนี่ย
คุณลุงเขาให้มาเป็นคนดูแลบ้านเช่าเพราะว่าลุงมีบ้านเช่าให้เขาดูแล
แต่ว่าคุณลุงก็เห็นว่าพฤติกรรมของคนร้ายในตานเนี่ยชอบกินเหล้า
ก็เลยให้เลิกดู คือทางญาติเขาก็เลยคิดว่าคนร้ายเนี่ย
จะไม่พอใจก็เลยก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
คือพอไปตรวจสอบเนี่ยมันจะเห็นกล้องวงจรปิดเลย
ก็จะเห็นในตานเป็นลูกจ้าง
คือเรียกว่าเป็นเป็นคนงานซ่อมแซม เป็นคนงาน
เป็นคนงานมาซ่อมแซมแล้วลุงเพิ่งจ้างมาได้เนี่ย
คือเดือนเดียวนะคะมาแค่เดือนเดียวเลยเนี่ย

จริงแล้วเขาไม่ได้มาดูแลบ้านเช่า ค่ะ
เขาไม่ได้ดูแลบ้านเช่าไม่ได้ดูแลอพาร์ทเมนต์
ไม่ได้ดูแลอะไรเลย ไม่ได้เป็นใช่ไม่เขาเป็น เขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมพูด
เขามีบ้านเขามีบ้านของเขาแล้วมีบ้านเช่า อืม
เออแต่ว่าไอ้ตาลเนี่ยเหมือนให้มาซ่อมแซม

เหมือนเป็นช่างอะมาซ่อมแซมมาเทปูนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ให้เป็นเจ้าเป้าเป้าเลยนะ
แต่ไอ้ตานอะพูดเองว่าตัวเองเนี่ย
อืม เออแต่ตอนหลังถึงได้รู้ความจริงว่าไม่ใช่
เออเพราะว่าไอ้ตานเนี่ยชอบไปกินเหล้าแถวนั้น

เวลาไม่เมาก็ปกติแต่พอเมาเสร็จปุ๊บ
มันก็จะลำดาบ ลำดาบแล้วก็ด่าทอคนนู้นคนนี้โวยวายอะไรเงี้ย

ซึ่งทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ไอ้ตานมันหนีไปได้

รวบได้เรียบร้อยแล้วค่ะก็เดินอยู่ริมถนน

มีออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วก็ไปตามจับกันมาได้แล้วนะคะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ลอบฝังซ่อนเร้น
หรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือว่าเหตุแห่งการตาย
เนี่ยค่ะ คือก็เนี่ยนะครับก็คือจับเรียบร้อยไอ้ตาล
เขามีการไปถามนางนางสาวทัศนีนะคะอายุห้าสิบเก้าปีเป็นแม่ของในตาย
เขาเล่าบอกว่าปกติแล้วเนี่ย คือไอ้บ้านเขาก็จะอยู่กับลูกสาวเขา
ซึ่งเป็นลูกคนละพ่อกับในตานแต่ด้วยความที่ลูกสาวเนี่ย
อายุประมาณแค่สิบหกปีอะค่ะแล้วในตานเป็นคนชอบกินเหล้า
ก็เลยกลัวว่าจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาว
เคยพังประตูห้องลูกสาวห้องน้องสาวไอ้ตานเองเข้าไป
แล้วก็เหมือนกับจะไปทำมิดีมิร้าย นั่นแหละแม่เลยบอกว่าให้ตานออกไปอยู่ที่อื่น
คือคือกับประกอบกับไอ้ตานเองเนี่ยเคยเอามีดเนี่ยไปขู่ฆ่าแม่
โดยการบอกว่าถ้ามึงไม่ให้ตังค์กูเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกกูจะฆ่ามึง
แม่ตัวเอง แม่ตัวเอง คือล่าสุดเนี่ยวันนี้ผมก็มีโอกาสคุยกับแม่ของไอ้ตาลมาเลยแหละ ใช่
แม่ของไอ้ตานก็บอกเลยบอกว่าคือแม่เนี่ย ดีใจที่จับไอ้ตานได้
แล้วอยากให้ตำรวจเนี่ยประหาร เอออยากให้มีการประหารชีวิตไอ้ตาลเลยเพราะว่า ทำไมอะ
เขาบอกว่าตัวแม่เองเนี่ยในอดีตเนี่ยแม่พ่อของแม่เอง เคยถูกฆ่าเหมือนกัน
พ่อของแม่ไอ้ตานเนี่ยก็คือตาของไอ้ตานเนี่ยเคยถูกฆ่าเหมือนกัน
แล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้แม่บอกแม่เข้าใจหัวอก ของความเป็นเป็นผู้สูญเสียดี
แล้วการที่ไอ้ตานเนี่ยไปฆ่าคนดีๆแล้วก็คือเขามีมีแบบเขาเรียกอะไรบุญคุณอย่างเงี้ย
ไปทำได้ยังไงแล้ววันนี้ทางแม่ของไอ้ตานเองยกมือกราบลูกสาวของของของผู้ตาย
แล้วทางฝั่งของแม่เนี่ยก็บอกว่าที่แม่ขอโทษด้วยที่เหมือนกับมีผลผลิต
แบบนี้ออกมาในสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เดือดร้อน

แค่นั้นละ อ่าเสียใจกันแล้วนี่เกิน

ผมที่จริงก็ไม่ได้วางแผนครับ อ่า

แต่เราเสพยาเสพติดนะคะเพราะเราคลั่งมากเลย โอ้ไม่ไม่
อะไรกันนะครับทะเลาะอะไรกันก่อนที่จะฆ่าครับสุดท้ายทะเลาะ วันนั้นมาทวงอะไร วันนั้นมาพูดมาพูดอะไรกับเขา วันนั้นมาพูดอะไรกับเขา ทำไม ฆ่าด้วยครับคือเมาหรือว่าเมายาอะไรอย่างเงี้ย ตาลวันนั้นมาพูดอะไรกับเขา ชอบเล่นเอา เอาวีแล้วเป็นนักฆ่าแบบ ใช่อันเนี้ยเมื่อกี้เขา

จริงแม่เขามีการเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะคือเรียนเก่ง
พูดได้สามภาษาไทยจีนอังกฤษถึงขนาดบอกว่า
ทุนไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะแต่พอพักหลังเนี่ยคือตั้งแต่ที่ตัวคุณแม่เขาเลิกกับพ่อไปเนี่ย
คือน้องเขาก็แบบเปลี่ยนเรียกว่ากลายเป็นคนที่ติดเกม
คือวันเนี่ยคือเล่นแต่เกมจนเสียเรื่องของการเรียนไปทั้งหมดเลย
เป็นเด็กติดเกมแล้วก็ถูกออกจากโรงเรียน
ทีนี้พอเขาออกมาเนี่ยเขาก็ไปทำงานอยู่นนทบุรีเป็นคนแบบเป็นเด็กติดรถ
แบบส่งของพวกกระเบื้องสุขภัณฑ์ต่างไปตามจังหวัดต่างอย่างนี้ค่ะ
แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนกินเหล้าเก่งคือกินเหล้ากินเหล้าได้เงินมาเท่าไห
คือกินเหล้าจนแบบว่าเสียผู้เสียคนไป
แล้วเวลากินเหล้าเขาจะเพี้ยนเขาจะมีคำพูดที่ชอบพูดเดี๋ยวกูฆ่ามาแล้วกูเป็นเทวดา
เหมือนที่เมื่อกี้ที่อยู่หน้าบ้านเขาก็จะมีการตะโกนพูดอะไรของเขาแบบอย่างนี้ค่ะคือเขาจะออกเพี้ยน
แม่ก็เลยบอกว่าเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเคยถูกพ่อของเขาเนี่ยเอาไม้ฟาดที่หัวอย่างแรง
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีส่วนที่ทำให้ตานเป็นแบบนี้นี่คือในกรณีที่คุณแม่เล่าตัวแม่เองอย่างที่พี่หนุ่มบอกเลยเขาเสียใจแล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจหาตัวเจอเมื่อไหร่คือแม่บอกว่าอยากให้ฆ่าในตานไปให้ตายเลยไง

จะได้ไม่ต้องทำแบบนี้กับคนอื่น
เดี๋ยวนี้เนอะข่าวมีแต่น่ากลัวน่ากลัวงั้นเลยอะ
โอเคนะครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
หญิงใส่วิกป้วนเปี้ยนอ่าแล้วก็เบี้ยวค่า
โดยสารว่าอย่างนั้นแถมยังทิ้งอุจจาระไว้เต็มรถเลย โอ้ย โอ้
อะไรเนี่ย เอาไปดูหน่อยนะฮะล่าสุดนะครับ แปลกคนเราอยู่นี่
บรรดาโชเฟอร์แท็กซี่นะเขาออกมาเตือนภัยในโซเชียล
หลังจากที่มีหญิงคนนึงนะครับคาดว่าน่าจะป่วยคุณผู้ชมครับ
มักจะเรียกรถแท็กซี่เนี่ยให้ไปส่งบ้านย่านซอยมังกรสมุทร
ปราการหลังจากนั้นก็ถูกเบี้ยวค่าโดยสารซ้ำร้ายนะฮะ
หญิงคนนี้ทิ้งอุจจาระเรียราดไว้ในรถด้วย โดยเพจ
จากดังเดี๋ยวจัดให้ได้มีการโพสต์คลิปนะฮะจากกล้องหน้า
รถแท็กซี่พร้อมระบุบอกว่าเตือนภัยพี่ๆแท็กซี่ป่วย
หรืออย่างไรญาติทำไมไม่ดูแลอึอ้วกใส่รถทิ้งไว้
อีกต่างหากเตือนภัยนะครับตามคลิปเลยครับคนในหมู่บ้าน
บอกแท็กซี่โดนทุกคนต้นทางทองหล่อเนี่ยนะฮะหน้าดองกี้ปลาย
ทางหมู่บ้านเฟื่องฟ้าสิบห้าซอยมังกรสมุทรปราการไม่
อยากให้ต้องโดนกันเยอะนะครับยอดครั้งนี้สี่ร้อยสิบเจ็ด
บาทวิ่งฟรีแถมต้องเอารถไปล้างอีกหลายตังค์ประเด็นคือ
มันขี้แตกนี่แหละครับ กระโปรงเลอะเทอะไปหมด อ่า อืม
เบาะก็เลอะหันไปมองแล้วอย่างเพลียเลยครับผมดมขี้จน
ปวดหัวเลย วินในหมู่บ้านนี่ผมอ่านตามที่เขา
เขียนมาเลยนะ วินในหมู่บ้านนี่มีใครกล้าจ่อรับกัน
เลยขี้ใส่รถแถมตังค์ก็ไม่จ่ายดูให้ดีนะใส่
วิกเปลี่ยนทรงผมทุกวันโดนกันเยอะวินแท็กซี่ที่
ร้านมากินน้ำบอกมีตังค์นะพอส่งน้ำให้ หมอส่งห้าม
ไม่ก็ไม่ให้ตังค์เขาพอทวงถามมาด่าอีกเนี่ยนะครับส่วน
สาเหตุนี้ก็ตามคลิปนี้เลยครับบอกเป็นมะเร็งที่ใส่รถ
ผมผมถามคนแถวนั้นบอกทางญาติไม่สนใจแล้วคนแถวนั้น
ทั้งรู้ทั้งหมู่บ้านนะผมก็โคตรซวยเลยเขาบอกแจ้งความ
ไปก็เท่านั้นเขาไม่มีจ่ายหรอกแย่มากเลยครับเจอแบบนี้

แม่ ครับ ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยหนูดู ดู ดูหัวพี่นี่ เป็นมะเร็ง เป็นอะไรครับ
เนี่ยพี่ขี้แตกอีกแล้วเพื่อนรถหนูอะ เนี่ยหนูดูดิ เนี่ย
ป้าไม่ได้เก็บทำไงดีวะเนี่ยขี้แตกด้วยทำไงดีเดี๋ยวมันมันจะเลอะรถหนู

ใช่เพราะตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าหลายคนโดน
บางคนก็เขียนเมื่อกี้บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็โดนด้วย
เหรอเออเมื่อกี้มีคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ก็
น่าจะป่วยเนอะ น่าจะป่วยอะความคิดน่าจะไปป่วย น่าจะป่วยแกป่วย
จริงแล้วญาติญาติน่าจะพาไปหาหมอนะ

เมื่อกี้คอมเมนต์ก็มีบอกว่าญาติก็ไม่เอาอีก

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ภาพร้านข้าวมันไก่
เซ้งร้านข้าวมันไก่บวกอาหารตามสั่งเนี่ย
พิกัดซอยแก้วอินบางใหญ่อยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อ

ก็คือเซ้งคราวนี้คุณได้อะไรบ้างอุปกรณ์
พร้อมขายสอนวิธีด้วยสอนวิธีทำข้าวมันไก่ด้วย
อยู่แบบว่าช่วยวันขายด้วยเปลี่ยนป้ายให้ด้วยสอนใช้แอปพลิเคชันด้วย
คือแอป Delivery ทั้งหลายเนี่ยค่าเช่าสามบาท สามพัน
ขายมาสี่ปียังขายอยู่ทุกวัน
ส่วนสาเหตุที่เซ้งก็เพราะอะไร เพราะอะไร
แล้วก็ถูกจับได้ไงว่ามาขายข้าวมันไก่
คือห้ามไปทำอาชีพอื่นอย่างนี้เหรอแม่ก็คือเอาง่าย
พร้อมกับรับประกันคืนทุนไม่เกินสองเดือน
ก็คือรับเงินเดือนแต่ตัวเองมานั่งขาย

แล้วไม่ได้ไหมแม่เอาตรง
ก็ได้ป่ะวะ ถ้ามันนอกเหนือเวลางาน

อันนี้มันก็เลยเป็นคำถามไงว่า
ตอนที่เขาให้ work from ไม่รู้ได้ป่ะวะ
คือมันเป็นเวลาของทำงานออฟฟิศ
แต่เอาเวลาที่เขาบอกให้ work from home ไปขายข้าวมันไก่

คือถ้ามันไม่ได้ไปเบียดบางงานที่ตัวเองทำ

แต่ถ้ามันไปแบบเบียดบังการทำงานที่ตัวเองทำอยู่ประจำมันก็อาจจะเป็นปัญหา
หรือทางออฟฟิศเขาคิดว่าก็เป็นเวลาของออฟฟิศ
คุณเอาไปขายข้าวมันไก่เท่ากับคุณไปทำงานนอกอย่างนี้หรือเปล่า?

ถ้าสมมุติข้าวมันไก่สองเดือนคืนทุนถ้ามันขายดีจริง
ก็ลาออกจากงานประจำมาขายข้าวมันไก่สิเพราะเงินเดือนดีกว่า

ซึ่งเจ้าของเขาก็ออกมาตอบว่าจังหวะชีวิตครับ

ร้านไม่หวือหวาครับมีกำไรพอไปได้ เขาว่าอย่างนั้น อ๋ อ นี่ไงนี่ไง
เจ้าของโพสต์ก็เลยบอกว่า เดิมเนี่ยทำงานเกือบเกือบฟรีแลนซ์
ลักษณะกึ่งพาร์ทเนอร์นะฮะช่วงบ่ายไม่ค่อยมีอะไรทำ
เห็นร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเนี่ยเขาจะเปิดใหม่อืม
ก็เลยลองไปเช่าที่อยู่แถวข้างเปิดร้านขายรอบเย็น
เริ่มแรกเนี่ยใช้หม้อข้าวเล็กสิบจานเนี่ย เปิดได้สักพักเจอล็อกดาวน์
อืม นะก็ขายเต็มเวลาเลยพอโดนเรียกให้ไปทำงาน
ตนก็บอกว่า work from home ก็นานนานก็จะโผล่ไปทีนึง
คือติดเข้ามา work from home เพราะตัวเองขายข้าวมันไก่นี่แหละ

ทำจริง เต็มรูปแบบขนาดนี้ตอนนี้เขาก็อยากให้เราไปช่วยกลับไปทำงานเต็มๆแล้ว
แถมตนยังทำร้านกับพี่สาวอีก

เท่ากับว่าต้องกลับไปทำงานประจำร้านเดิมแล้วก็ไปช่วยร้านพี่สาวด้วย
ร้านข้าวมันไก่เลยไม่มีใครทำต่อแล้วก็เลยต้องเซ้ง ครับ
แสดงว่าข้าวมันไก่ก็รายได้ไม่ดีเท่ากับงานประจำกับอันนั้นใช่ไหมแม่
เขาก็เขียนชัดเจนว่าเขาก็รู้ว่าขายแต่ไม่คิดว่าจัดเต็ม
แต่สี่หมื่นบาทเซ้งแต่สองเดือนคืนทุนเขาก็บอกอย่างนั้น ก็น่าสน
สำหรับใครที่แบบตอนนี้ไม่มีงานทำอะเนาะ ก็ต้องให้ผ่อนค่าเซ้งสิ
โอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เรากลับมาแฮชแท็กในทวิตเตอร์ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรกับแฮชแท็กตินา
ถ้าจะพูดถึงตินาก็คือตินาสุพนาศนะฮะที่ขับรถเนี่ย
ไปชนหนุ่มขี่รถมอเตอร์ไซค์อาการโคม่าที่ย่านปากซอยอ่อนนุชสามสิบ
ตรงสวนหลวงกรุงเทพตอนนั้นเวลาตีสามห้าสิบสามนาทีของวันที่สิบห้าเมษายน
ล่าสุดเนี่ยตินาเขาออกมาชี้แจงว่าคลิปที่ตัวเองไปเล่นน้ำคือวันที่สิบสาม
ก็คือวันที่สิบสามเขาจัดงานสิบสามสิบสี่สองวันเป็นก่อนวันเกิดเหตุฮะ
แต่ปรากฏเนี่ยชาวเน็ตก็ได้แห่ไปเทียบภาพที่นาไปที่งานแห่งหนึ่งในวันที่สิบสี่เมษายน
เฮ้ยมันเป็นชุดเดียวกับใส่วันเกิดเหตุเลยในช่วงเช้ามืด วันที่สิบห้าเมษายน
พร้อมกับระบุข้อความว่า ออกมาแถว่าไปปาร์ตี้คนละวันแต่หลักฐานน่ะ
ชาวเน็ตขุดมาครบแล้วชุดเดียวกันเลยอย่าหาต่อกับชาวเน็ตผู้เสียหาย
ต้องได้รับความยุติธรรมแฮชแท็กตินา ส่วนอีกทวิตหนึ่งนะฮะก็ลงภาพตินาเนี่ย
ไปอีกงานหนึ่งสิบสามเมษายนแล้วก็ไปอีกงานวันที่สิบสี่เมษายนก่อนเกิดอุบัติเหตุ
พร้อมข้อความอันแบบว่าชัดพอไหม วันที่สิบสามหล่อนก็เล่นน้ำกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ยังเต้นท่าล้อเลียนกันอยู่เลยจำตัวเองได้ไหมคะตินาตินาขับรถชน
พร้อมกับตั้งคำถามว่าตินาบอกคลิปไปเที่ยวสงการวันที่สิบสามเนี่ย
แต่ดีเจมะตูมบอกว่าเจอตินาวันที่สิบสี่ แต่นางเจอวันที่สิบสี่นะเพราะ อืม
สิบสามฉันอยู่ฉันอยู่ทุกวันอะจริงๆฉันฉันเป็นคนอยู่งานทุกวันใช่ นะบอกเจอที่เราที่สิบสี่ยังไงคะไหนบอกว่าคลิปวันที่สิบสามไงคะแต่ อยู่ที่ไหนวอเตอร์วอเตอร์บอมนี่อะไรใช่
ทำไมดีเจท่านนี้บอกวันที่สิบสี่โกหกหรือเปล่า

ใช่สิบสี่พี่มตูว่าเจอวันที่สิบสี่ สิบ แล้วแล้วจริงชนวันไหน
ตอนก็คือ มันข้ามวัน สิบสี่ไปสิบเช้าสิบห้า อ่าก็คือตีสาม
ก็คืนสิบสี่นะเที่ยวเสร็จจะตีสามจบตีสี่
ปรากฏชาวเน็ตก็โพสต์คลิปขณะที่นางเนี่ยกอดกับผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงสิบสี่เมษายน
พร้อมกับเขียนข้อความอ้างว่าเห็นดาราว่าเธอจะบอกว่าสิบสี่ไม่ได้ไปไหนได้ไงคะ
คลิปนี้ฉันถ่ายไว้เองหน้าเมืองทอง
นางเดินกอดสาวแล้วก็หันมาสบตาฉันสภาพคือเมาแล้ว
ตอนแรกคือนางโบกแท็กซี่ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นแท็กซี่
แล้วนางก็เดินกอดคอกันข้ามถนนเนี่ยฝั่งไปที่รถที่จอดรถน่ะ
แล้วจะเข้าใจได้หลายเรื่องมากขึ้นนะครับวันที่เกิดเรื่องนำตัวส่งโรงพยาบาลเหรอครับ
ผมไม่แน่ใจและจะยังยืนยันได้ยังไงครับเพราะหลักฐาน ไม่รู้ว่าว่าอยู่ได้หรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าหมองดเยี่ยมคือหมอไม่ให้เยี่ยมแต่เพื่อนผมก็ไปเยี่ยมกันได้นะครับ
เห็นสภาพเพื่อนผมกันแล้วคือทุกคนบอกพูดไม่ออกคือเอาง่ายตอนแรกแรกนางบอกนางไม่อยากไปรบกวนคนไข้
ก็พวกผมยังไปกันทั้งหมดเลยแล้วผมก็ไปเห็นสภาพเพื่อนของผมด้วย
ทำไมต้องไปวันที่สิบหกด้วยเหรอครับเรื่องเกิดวันที่สิบห้าถ้ากลับบ้านไปนอนพัก
เพื่อเคลียร์ตัวเองแล้วตื่นมาแล้วก็ไปดูอาการถามถ่ายถ้ายังไม่ถึงเวลาเยี่ยม
ก็รอสิก็รอให้ถึงเวลาสิแสดงความจริงใจและคนเป็นห่วงกันจริง
หรือเอาจริงสิบเจ็ดสิบแปดไปอีกรอบก็ยังได้เลย มีได้ไปรอบไหนบ้างไหมครับ
หรือนัดแล้วไม่อยากผิดนัด หรือหน้าที่การงานเหรอครับ
แต่ที่บอกว่าไม่หนีเพราะรถเข้าข้างทางอยู่แล้ว
ต่อไม่ได้หนีหรือมันคนละเรื่องกันอะ
เราไปทำเขาเจ็บทำไมไม่ไปเยี่ยม
ถ้าบริษัทถ้าบริสุทธิ์ใจจริงยังไงไม่รวมที่บอกว่าจะรับผิดชอบ
แต่ทางผู้เสียหายออกมาบอกว่า รับผิดชอบแค่กระเช้า
แค่กระเช้า แล้วก็เบอร์ประกัน
กระเช้ากับเบอร์ประกัน ตอนนี้อาจจะได้แล้วคือ สามสี่ วันเนี่ย
กรุณาแสดงความบริสุทธิ์ใจเถอะ ความจริงใจเนี่ย
ให้ได้เห็นกันชัดนะครับถ้าบริสุทธิ์ใจจริงไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับ
แล้วเรื่องการขับรถแบบนั้นไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรเลยเหรอ
ขับรถชนคนอะ รอแถลงข่าวหน้าสื่อหรือตามคดีความกันต่อไปสิครับแบบคว่ำคว่ำเลนตรงนั้น
ผมจะรอชมข้อแถลงขอบคุณสำหรับพื้นที่นะครับ
ขอบคุณที่ทนอ่านมาถึงจุดนี้ขอบคุณครับ
นี่เป็นกรณีของเพื่อนออกมาบอก
ก็เป็นประเด็นตอนนี้นะฮะ
คือชาวเน็ตเขาก็มีการไล่เลียงเหตุการณ์แหละบางทีมันก็มันก็มีภาพออกมาบางทีเขาก็
ไม่คือเอาง่ายคือประมาณว่านางไปสิบสี่นั่นแหละ คือฉันเจออะ
ต่อคือมันข้ามต่อลากมาเลยถูกไหม
ก็ไม่รู้ไอ้การไปทุกวันมันมี festival หลาย festival ฉันก็เห็นดาราก็วน festival เรื่อยๆอะใช่ไหมมันมีตั้งหลายที่อะ
เขาไม่ได้จบที่นี่ตรงนี้เบื่อแล้วก็ไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายนะมันไม่ใช่ประเด็นมันเป็นประเด็นที่ว่าทำแล้วก็ต้องรับผิดชอบไง

แล้วก็ให้โอกาสบอกวันแรกไม่อยากจะออกมาไม่น่าจะออกมาพูดว่า หมอไม่ให้เยี่ยม
ตอนแรกคุณแม่บอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วทำไมไม่ไม่ดูเลยไม่ได้ไปดูเลย
ส่งแค่กระเช้าหรืออะไรอย่างเงี้บางทีก็แสดงเป็นเราเราก็โกรธนะ
ส่งแค่กระเช้ากับเบอร์ประกัน แล้วก็ทนายไปอย่างเงี้ย จริงน่าจะไปแสดงตัวซะหน่อย
ใช่ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่เลยแหละอันนี้ไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่
โอเคนะครับพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละ ก็ต้องบอกว่าหลังจากทราบข่าวการจากไปของมูนบินนะคะ
จะมีการดำเนินการเป็นการส่วนตัวซึ่งพวกเขาบอกว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตมูลบิน
ซึ่งเสียใจอย่างสุดซึ้งกับข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกระทันหันและประสงค์ที่จะจัดงานศพอย่างเงียบๆ
และทางต้นสังกัดก็ยังบอกอีกค่ะบอกว่าพวกเขาต้องการให้กระบวนการทั้งหมดของงานศพดำเนินการเป็นการส่วนตัว
ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ต้องการให้รายงานข่าวถึงผู้ที่ไว้ทุกข์
เราขอให้การเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาเป็นไปอย่างสวยงามและเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ซึ่งก็มีเหล่าสมาชิกวงอัสโตรนะคะอาทิเอ็มเจซานฮาจินจินร็อกกี้
ก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่งานไว้อะไรของบุญบินเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางด้านชาอึนอูเนี่ยค่ะก็เรียกว่าเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกา
ทั้งที่มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวของทาง เอ็ม เจ ที่เข้ากรมอยู่ตอนนี้
อันนี้ก็รีบทำเรื่องขอเหมือนกัน ขอลาด่วนนะคะหลังจากทราบข่าวการจากไปของมุนบิน
ก็มาหาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกันนะคะ
แล้ว โรลลิ่งลาวใช่ไหม อืม อืม
เพิ่งมาเมืองไทยเขาบอกเพิ่งมาเมืองไทย
เมื่อแปดเมษาตอนที่พี่นุ้ยเป็นเอ็มซีไงเป็นพิธีกร
อาจารย์อูมาเมืองไทยมุนบินเสียชีวิต
พรุ่งนี้งดหนึ่งวันนะฮะพรุ่งนี้เจอป่ะ

กลับมาเจอกันใหม่ฮะก่อนเคารพทงชาติ
ไปก่อนสวัสดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา